สนับสนุนโดยทีโพพิเศษถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

สนับสนุนโดยทีโพพิเศษถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

เป็นข้อเรียกร้องที่สามารถหา

ที่ดูเหมือนว่า

โดยที่ไม่มีเหตุผล ถ้ามันเป็นอย่าง

นูลที่เคยบรรยัติให้

แล้วก็ละเมิดสิทธิของประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ
สิ่งต่อมาก็คือประยุทธ์ จันโอชาเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีที่ ไม่มีความชอบทำมาก
ในการที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนี้
หลังจากที่เขารัฐประหารเข้ามาการเขียนรัฐมนูล
หรือถ้าจะพูดถึงเฉพาะในช่วงชุมนุม

อย่างวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
เขาเอารถน้ำ เอาแก๊สน้ำตาเอาสีฟ้ามาสลายการชุมนุม

ก็เป็นคนชุมนุมที่มาชุมนุมด้วยความสงบสันติ

รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม
กับเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นการออกนโยบายออกโครงการต่าง
ที่ไม่ได้จะ ซัพพอร์ตประชาชนอย่างถึง อย่างถึงทุกคนนะคะ
อย่างเช่นแบบเรื่องบัตรคนจนอะไรแบบนี้
ก็ต้องเป็นการลงทะเบียนรับสิทธิ์รับบัตร
หรือการบริหารในช่วงโควิดที่มีความผิดพลาดมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญคือประยุทธ์เป็นตัวขัดขวางการร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ค่ะ

อย่างที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสี่กันยาที่ผ่านมา
แต่เขาก็สามารถใช้ช่องทางของรัฐสภาในการบอกว่า
ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นการตั้งกรรมธิการเพื่อตรวจสอบนั่นนี่ก่อน
ซึ่งเรามองว่า จุดนั้นเองเขายังไม่เคยรับฟังเสียงของประชาชนเลยค่ะ
แม้จะมีแบบเป็นแสนแสนเสียงที่เข้าไปเพื่อที่จะ ให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ตามค่ะ
แล้วการชุมนุมเรียกร้องเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งมาชุมนุมเรียกร้อง
ชุมนุมเรียกร้องกันมาโดยตลอด เพื่อที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันไปในเวที่มันดีขึ้นนะคะ
แต่รัฐบาลหรือประยุทธ์จันทร์โอชาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้จะทำให้มันดีขึ้น
แม้กระทั่งเพื่อนของเราอะค่ะที่ออกมาชุมนุมออกมาเรียกร้องก็ต้องถูกดำเนินคดีถูกจำคุกถูกคุมขัง
ซึ่ง แต่ละส่วนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรัฐโดยตรงเกี่ยวข้องกับประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงผู้ผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
หรือตัวเราเองเนี่ยก็มีหมายจับมีหมายเรียกจากคดีต่างๆจากการชุมนุมอย่างสันติจากการแสดงออก
เราก็เลยมองว่าตรงนี้เองเนี่ยประยุทธ์จันโอชาไม่สมควรเป็นนายกต่อไปเพราะว่าเป็นประยุทธ์จันโอชาเป็นบุคคลที่ขัดขวางต่อระบอบประชาธิปไตยค่ะ
เชิญสสกรณิค่ะ เออ เอาเรื่องแรกก่อนละกันนะคะที่ว่าท่านนายกสมควรที่จะลาออกถูกไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยตอนที่เราใช้บังคับใช้อยู่ณเวลานี้คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
มันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่เราจะต้องทำตามปฏิบัติตาม
พี่ก็ปฏิญาณตนในในสภาในวันที่เข้ารับ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ว่าเราจะต้องยึดในส่วนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของที่มาของสวเนี่ยมันก็ถูกบรรจุไว้อยู่แล้ว
การที่เราจะมาแก้ไขรัฐมนูลเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ว่าเราจะต้องดำเนินการผ่านสภาระบบรัฐสภาเพื่อที่จะแก้ไข
ณเวลานี้เราก็กำลังทำอยู่นะคะ
ที่มาของท่านนายกก็อย่างที่บอกว่าก็มาตามที่รัฐมนูลได้บรรยัติเอาไว้
รัฐมนูลหลายฉบับที่ผ่านของในส่วนของประเทศไทยเรามา ยี่สิบ ฉบับเนี่ยนะคะ
รัฐมนุนปีสี่สิบที่ว่าดีที่สุดแล้วปฏิบัติมาเนี่ย
อันนั้นสวมาจากการเลือกตั้งที่หลายคนได้พูดถึงว่าอยากให้สวมาจากการเลือกตั้ง
แต่ถามว่ามันก็ปฏิบัติไม่ได้ก็เกิดปัญหาเหมือนกัน
ก็มีการบอกว่าเป็นสภาผัวเมียบ้างล่ะ
แล้วฐานที่มาจากการกัดสวเลือกตั้งมามันก็คือฐานเดียวกันกับ นักการเมืองท้องถิ่นต่าง
ว่าจะเป็นสอสอหรือสอท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่นก็ขึ้นมา
ก็มาดำรงตำแหน่งในส่วนของสวเหมือนกันก็ก็ประสบปัญหา
แต่ที่ปัญหาหนักที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญ ฉบับ สี่สิบ เนี่ย มันเปิดมันเป็นช่องโหว่ในการที่จะทำให้นักการเมืองเนี่ยเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์
เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้อง
มันถึงได้เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่น้องได้เห็น
เมื่อปีที่ผ่านมาทำไมรัฐบาลของขออนุญาตเอ่ยนามท่านทักษิณชินวัตร นะคะรวมไปถึงท่าน ยิ่งรักษณ์เนี่ยนะคะ
ทำไมคนถึงออกมาเป็นล้านล้านคนในการที่ออกมาต่อสู้แล้วขับไล่รัฐบาล
มีการเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการจำนำข้าวที่ชาวนาจะต้องฆ่าตัวตาย
เพราะว่ามันทำให้ประเทศชาติเสียหายถูกไหมคะ
คนถึงได้ออกมานั่นมาออกมากันเป็นล้านล้านคนเพื่อมาขับไล่
แล้วและที่สำคัญก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้เข้ามา ในวันนั้นนะคะในส่วนของคสช.
แล้วก็เริ่มมีการ เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยก็คือมีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ดิฉันว่าก็ยังก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่ว่านายกจะแล้วโดยที่ที่น้องพูดบอกว่ามีมีคนถูกคุมขังในเรื่องของการกระทำความผิดมันต้องคงดูเป็นเคสไปอะค่ะว่าเขาก็ทำความผิดด้วยเรื่องอะไร
ถ้าเขาไม่มีไม่ถ้าเกิดว่า หน่วยงานของรัฐไม่มีหลักฐานมันก็เอาผิดอะไรเขาไม่ได้ถูกไหมฮะอย่างเช่นกรณีที่บอกว่า น้องบอกว่าในการที่เรื่องของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยแล้วโหวตโนแล้วโดนคุมขังเนี่ยมันมีบัญญัติไว้ชัดเจนนะคะว่าจะต้องไม่ไปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการโหวตโนแล้วน้องฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูในเรื่องของข้อเท็จจริงอันนี้ประเด็นประเด็นที่หนึ่งนะคะในส่วนของไวรัสโค
รับรู้หมดเลยนะคะ ว่าเมืองไทยเราเนี่ย ได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกมากว่ารัฐบาลเป็นเป็นรัฐบาลที่ ป้องกันในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ดีที่สุดในโลก
เศรษฐกิจเรากำลังจะดีแล้วนะคะคุณจอมขวัญ หลังจากที่เราอะสามารถที่จะ ไม่มีไม่มีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมาละมามามาหลายเดือนนะคะกำลังจะดี
แต่มันก็มีเหตุการณ์ในเรื่องของการชุมนุมเข้ามา คนที่กำลังที่กำลังจะเริ่มเริ่มเริ่มที่อยากจะเริ่มธุรกิจ เริ่มจะอยากจะเอ้ยต่างชาตินี่เห็นว่า นี่แหละเป้าหมายของที่ฉันจะมาลงทุนคือเมืองไทยล่ะ แต่พอเจอเหตุการณ์ชุมนุมปุ๊บทุกคนก็เบนเข็มหนีไปหมดกำลังจะกำลังจะเริ่มมันกลายเป็นลงมาอย่างนี้อีกแล้ว ซึ่งอันเนี้ยคือด้วยความเป็นห่วงนะคะแล้วแล้วเราก็จริง ๆ ก็เห็นเห็นว่าน้องๆเนี่ยมีความเป็นห่วงอนาคตของน้องด้วยเหมือนกันถึงได้ออกมาต่อสู้ในครั้งนี้ แต่
อยากจะบอกว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะคาดเคลื่อนและไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ
เดี๋ยวฉันโฆษณาแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้าบอกไว้เลยนะคะเราอาจจะคุยลูกติดพันของประเด็นเรื่องคุณประยุทธ์ต่อเนื่อง

ประเด็นที่อยากจะแย้งดูคือเรื่องอะไรคะ

เห็นพูดถึงเรื่องรัฐมนูลสี่สิบใช่ป่ะ
จริงเราไม่ได้มาเรียกร้องเอารัฐมนูลสี่สิบค่ะ
เรามาเรียกร้องสิ่งที่ไปไกลกว่านั้น

สถาบันกษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูล
เช่นเดียวกับ ประชาชน ไทยเหมือนกันค่ะ
หรือสิ่งที่คุณกรณิตถามมาค่ะว่า

คนออกมาเป็นล้านออกมาไล่ทักษิณออกมาไล่ยิ่งรัก
คือเราก็เกิดข้อสงสัยเหมือนกันค่ะ
ว่าทำไมในนั้นถึงมีหน่วยงานราชการออกมา
ทำไมถึงมีพนักงานราชการหรือใครก็ตามค่ะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ยออกมา
เท่าที่เห็นนะคะก็คือชัดเจนมากมากค่ะ
อย่างโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานต่าง

ซึ่งสิ่งที่เรากำลังเรียกร้องอยู่ในตอนนี้เนี่ย
เราก็ไม่ได้จะบอกว่าใครผิดใครถูกนะคะ
แต่สิ่งที่เราเรียกร้องคือเราเรียกร้องหาอนาคตค่ะ

เราเชื่อมั่นว่าถ้าเราสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูลได้
เราสามารถที่จะ นำสถาบันกษัตริย์เนี่ย
มาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูลเช่นเดียวกันกับประชาชนชาวไทยทุกคนเนี่ย
เราจะเชื่อมั่นว่าประเทศแห่งนี้เนี่ย

เพราะว่า ระบอบประชาธิปไตยตามหลักสากลแล้วเนี่ย
การความเท่าเทียมการแสดงออกเนี่ย
เป็นสิ่งที่ทำได้ค่ะ
หรือการออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาเรียกร้องต่างเนี่ย

คือเท่าที่บอกว่าแบบเรื่องข้อหามีหลักฐานในการทำผิดอะไรแบบนี้หรือเปล่า
คือ ถ้าเรามีประชาธิปไตยจริงอะค่ะ
เรามีการแสดงออกอย่างเสรีจริงเนี่ย
เพื่อนของเราเหล่านั้นจะไม่ต้องติดคุก
จะไม่ต้องมาไล่ย้อนถามว่ามีหลักฐานก็เลยติดคุก
คือเรามองว่าตรงนี้มันคือการนำกฎหมายอะค่ะ
มาสร้างความชอบทำให้กับรัฐบาลมากยิ่งกว่า
เพราะว่าถ้ากฎหมายเหล่านั้นมันถูกต้องจริงตามหลักประชาธิปไตยเนี่ย
คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีเนี่ย
จะต้องถูกจับไปเหรอคะมันก็ไม่ใช่
แล้วแบบอย่างเรื่องของสภาผัวเมียอะไรแบบนี้
คือเรามองว่าเราไม่ได้มองตรงนั้นนะคะ
เรามองถึงเรื่องโครงสร้างเรามองถึงเรื่องการแก้ไข
เพื่อที่จะนำไปสู่ทางที่ดีขึ้น
หลักเลยคือที่เรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดอะค่ะ
คือความเท่าเทียมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันมันเห็นได้ชัดมากอะค่ะ
ถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมเรื่องของงบประมาณของอะไรต่างเนี่ยชัดเจนมากค่ะ

คืออย่างนี้นะคะตอบข้อแรกก่อนก็เลยเรื่องของข้าราชการที่ออกมาในส่วนของกปปสเนี่ย
คนไทยทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐมนูลเดียวกันมีสิทธิเสรีภาพเหมือนกัน
ความคิดที่เขาจะออกมาต่อสู้เพื่อประเทศชาติเหมือนเหมือนณวันนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่า
ถ้าในกลุ่มของน้องเยาวชนนิสิตนักศึกษาจะมีข้าราชการที่ออกมาร่วมด้วย
ซึ่งพี่ก็คิดว่าในนั้นก็น่าจะมีที่มีความเห็นต่างเหมือนกัน
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่จะออกมาเรียกร้องความความเป็นธรรมนะคะที่คิดว่าไม่มีความเท่าเทียม
เขาก็สามารถทำได้มันมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปปิดกั้นเขานะคะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเรื่องของ การเคารพกฎหมายเนี่ยพี่ว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันล่ะค่ะ
ในเมื่อกฎระเบียบมีเราก็ต้องอยู่ไม่อย่างนั้นเราจะอยู่ในประเทศที่ไม่มีกฎไม่มีกติกาเนี่ยแล้วไม่มีกฎหมายมาควบคุมเนี่ยมันจะไปยากนะคะ
สังคมมันจะอยู่ยากมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้อะไรนะคะ อีกเรื่องที่น้องที่น้องอยากจะให้ตอบ

คือพี่อยากจะบอกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญสี่สิบนะพี่เปรียบเทียบให้ฟังว่าคนที่บอกว่ารัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยปีสี่สิบดีที่สุดแล้ว มันก็ยังมีข้อบกพร่อง มันไม่มีอะไรที่ว่าคนที่เขียนกฎหมายออกมาทุกอย่างแล้วมันจะ perfect หรอกค่ะคนที่จะปฏิบัติต่างหากถ้าคนที่ปฏิบัติเป็นคนที่เป็นคนที่คิดดีทำดีแล้วมี

เพื่อปิดรอยรั่วเหล่านั้น มันไม่มีอะไรที่จะแก้ไขของประเทศได้ในพลิกฝ่ามือในวันเดียวสองวัน ทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลา อะไรที่เป็น solution ที่ดีที่สุด เราถึงได้เปิดกว้างมาว่าวันนี้ในเมื่อปัญหาเกิดขึ้น เรามีในส่วนของการที่เปิดกว้างในการที่จะให้มา มารวมความคิดระดมความคิดทุกผู้ทุกวัยว่าเออมีความ

ที่ยืนฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลในขณะนั้นจะต้องถูกจำคุกถูกดำเนินคดีเออโอเคในขณะนั้นเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่อยู่ภายใต้ รัฐประหารค่ะ ตอนนั้นการปกครองยังอยู่กับคสช เราเลยมองว่าการออกมาต่อสู้ออกมาเรียกร้องเนี่ย มันอยู่ภายใต้บรรยากาศของเผด็จการ มันซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความชอบธรรมอะไร

ช่วงไหนคะกปปสหรือณปัจจุบัน เอ่อดิฉันว่านะคะ ถ้ามีหลักฐานก็เอามาแสดงนะคะแล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะว่าทำได้หรือไม่ได้อันนี้เราว่ากันไปคือเราไม่อยากพูดกันไปพูดกันมาโดยที่ไม่มีหลักฐานอย่างนั้นดีกว่านะคะในส่วนที่ คนไทยที่บางคนเขาเขาอณปัจจุบันค่ะ ย่างที่ ที่ที่ดิฉันได้เรียนนะคะว่าถึงแม้ว่าเขาจะรับราชการแต่ถ้าเขาต้องการที่จะออกมาปกป้องสถา
บันเขาก็สามารถกระทำได้ถูกไหมคะ เรียนเติมนิดเดียวนะคะเติมแค่นิดเดียว คือ เรากำลังหมายถึงเอกสารซึ่งเป็นเอกสารจริงซึ่งบางบางส่วนทางรายการได้โทรเช็คหน่วยงานนะคะว่า มีการขอรวมตัวขอให้มีการใส่เสื้อขอมีการนัดจุดอันนี้จริงเรียนถามแค่ในแนวคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่รัฐบาลพรรครัฐบาลรับรู้ไหมคะ อืม เค่ะ ค่ะ ดิฉันไม่ทราบค่ะ ดิฉันไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ รียนเพิ่มเติมที่ประเด็นที่คุณกรณิตตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะกรรมการสมานฉันท์จริงๆแล้วรัฐบาลคิด
กลไกเนี้ยถ้าเลือกกับการตั้งกรรมาธิการในสภาแล้วก็คุยเรื่องทุกเรื่องเนี่ยอันไหนมันเป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหรืออันไหนดีกว่ากันหรือมันจะเป็นแบบไหนคะ ถ้าในความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ
เอ่อการที่ท่านชวนหลีกภัยได้ได้พูดเอาไว้ว่าตอนนี้นะคะท่านให้ทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะคะ
เป็นคน กำหนดในเรื่องของรูปแบบของการจะตั้งนะคะ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรปองดองสมานฉันแบบไหนยังไง
เรายังไม่ได้กำหนดซึ่งเอ่อเท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ยเอ่อ
ทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยก็จะส่งร่างมาให้ท่านชวนเนี่ย
ประมาณวันที่สองหรือสามเนี่ยนะ คะพฤศ จิกายนนี้เราก็จะคงจะต้องมาดูว่า อืมค่ะ
รูปแบบของของ การตั้งเนี่ยนะคะของของในส่วนของกรรมการเนี่ย
ก็คือ เป็นคน ภายนอกทั้งหมดที่มีเอ่อคุณสมบัติหรือว่าเอ่อ
ผู้ที่ เป็นกลางนะคะโดยที่ไม่เอานักการเมืองฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
หรือฝ่ายที่ผู้เรียกร้องเข้ามาหรือสัดส่วนจะทุกฝ่ายมารวมกัน
อันนี้คงต้องขอดูก่อนนะคะ ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วัน
เกิดขึ้นดีกว่าค่ะถ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่ระบบรัฐสภา
มันก็จะเกิดข้อเชื่อว่าน้องๆก็คงอาจจะรับไม่ได้อีก
เพราะฉะนั้นคือกรรมการแบบเป็นคนกลางเข้ามาร่วมด้วย
ดิฉันเห็นว่าอย่างนั้นดีกว่าเดี๋ยวคุณจุธาทิพย์ฉันขออนุญาตโฆษณา
แต่ที่ฉันมีสิ่งที่จะตั้งคำถามคุณเพิ่มเติมนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของการบังคับใช้
กฎหมายแล้วเอาผิดตอนประชามติดิฉันมีคำถาม
ถามถึงเรื่องปัจจุบันกรณีที่โดนจับสักครู่ค่ะ
เรียนถามคุณเพิ่มเติมค่ะในกรณีเรื่องของวันที่สลายการชุมนุมที่มีการพูดถึงเนี่ยนะคะ
คือไม่ว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่อย่าลืมว่าในการบังคับใช้
เจ้าหน้าที่ย่อมมีกฎหมายรองรับอยู่ไม่งั้นเขาจะอยู่มาไม่ได้ถึงณวันนี้
หลังจากเกิดเหตุการณ์สลายชุมนุม ค่ะอ่าเรามองว่าเขาด้วยความที่เขามีอำนาจอะค่ะ
เขาก็เลยสามารถสร้างข้อกฎหมายมารองรับความชอบทำได้ใช่ไหมคะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเราต้องย้อนกลับไปดูค่ะว่า
กฎหมายเหล่านั้นมันอ้างอิงกับหลักสิทธิเสรีภาพมากแค่ไหนมันทำให้ประชาชนมีเสรีภาพได้มากแค่ไหน
เรามองว่าถ้ากฎหมายมันไม่อิงกับหลักสิทธิมนุษยชนนะคะการกระทำของเขายังไงมันก็ไม่มีความชอบธรรม
ถึงแม้เขาจะเขียนกฎหมายออกมาแล้วก็ตามเอ่อในช่วงที่มีการชุมนุมชัดเจนมากเลยค่ะ
เขาออกพรกรฉุกเฉินร้ายแรงมาเพื่อสลายโดยตรง
แล้วต่อมาหลังจากที่สลายเสร็จปุ๊บปลดพรกฉุกเฉินร้ายแรง
แล้วก็เอา อ่า แล้วก็จัดตั้งผู้ชุมนุมขึ้นมาอีกเซตหนึ่ง
เราก็เลยมองว่าถึงแม้มันจะมีกฎหมายที่ทำให้เขาสลายการชุมนุมได้
แต่ถามย้อนกลับไปเขามีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเหรอคะ
เขามีสิทธิ์ที่จะ ลิดลอนสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นผ่านความรุนแรง
โดยกฎหมายที่ไม่มีความยุติธรรมมันก็ไม่ใช่อะค่ะ
อ่าด้วยประเด็นนี้เรียนถามเปิดจากคุณกรณิตบ้างค่ะ
สิ่งที่คิดว่ารัฐบาลน่าจะคุยกับผู้ชุมนุมได้ยากที่สุด
หรือเป็นห่วงที่สุดว่าจะคุยกันลำบากเรื่องอะไรคะ
เอ่อถ้าคุยกันยากที่สุดในสามข้อที่เรียกร้อง
ดิฉันว่าเรื่องของสถาบันนะคะ
ปฏิรูปสถาบันดิฉันว่าเรื่องนี้คุยยากมากนะคะ
ก็คือ มันอาจจะเป็นอะไรที่ที่ทำทำร้าย
ทำร้ายจิตใจคนไทยแล้วก็ในส่วนของเอ่อ
บรรพบุรุษแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเราเนี่ย
มีมาอย่างยาวนานเพราะว่าเราคนไทยเนี่ยนะคะ
อยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีนะคะที่เป็นแบบนี้
ฉันลองถามด้วยกลไกนะคะสมมุติว่าซึ่งซึ่งเขายืนยันนั่นแหละ
ว่าข้อเรียกร้องเขาสามข้อมันไม่มีการลดหย่อน
ซึ่งถ้ามีคณะกรรมการสมณฉันคณะกรรมการปรองดอง
แม้กระทั่งการตั้งกรรมธิการวิสามันในรัฐสภาเนี่ย
คิดว่าเรื่องเหล่านี้แม้กระทั่งข้อสามของเขา
จะเข้าสู่คณะกรรมการเหล่านี้ได้ไหม แน่นอนค่ะคงต้องเข้าอยู่แล้ว
แต่เพียงแต่ว่าดิฉันก็ในความเห็นส่วนตัวคือดิฉัน
ที่ที่คุณจอมขวัญถามดิฉันเป็นความเห็นส่วนตัวว่า
ข้อที่พูดยากที่สุดน่าจะเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
แต่ทั้งหมดทั้งสามข้อที่น้องเรียกร้องมา
ก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการชุดนี้แน่นอน
แล้วมันก็คงจะต้องให้สิทธิ์ในส่วนของการที่
คนที่ได้รับมอบหมายมาในการที่จะเป็นคณะกรรมการ
ก็จะต้องดูเป็นข้อๆไปในรายละเอียด
แต่ดิฉันขอพูดในเรื่องของการสลายชุมนุมในวันนั้นได้ไหมคะ
ที่รัฐบาลได้ออกพรกรในส่วนของฉุกเฉินอย่างร้ายแรง
มันเกิดจากสาเหตุอะไรในวันนั้นก่อนหน้านี้
เพราะว่ามีการขวางขบวนเสด็จถูกไหมคะ
แล้วก็มีการ ใช้ถ้อยคำหยาบคายจาบจ้วงสถาบัน
ในส่วนที่สมเด็จพระราชินีเนี่ยได้ มีขบวนเสด็จผ่านนะคะ
ตรงนั้นกับพระองค์องค์ทีนะคะ
ซึ่งพอวันรุ่งขึ้นนะคะก็ออกพรกรในในส่วนของพรกร.
ฉุกเฉินอย่างร้ายแรงขึ้นเรียนขอขออนุญาตประเด็นนี้เท่านี้
เพื่อเพื่ออย่างนี้ค่ะเพื่อว่าคุณคุณพูดได้ไม่เต็มที่ในรายละเอียด
เอาเท่าที่คุณอยากจะพูดและที่ฉันเห็นว่าพูดได้ใช่ไหม ค่ะเอ่อ
เราก็อยากให้เอาหลักฐานนะคะที่บอกว่าจาบจ้วงที่บอกว่า ร้ายแรง
ที่บอกว่ามีการขัดขวางออกมาโชว์ให้ดูค่ะว่าผู้ชุมนุมเนี่ยไปทำอะไรแบบนั้นให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
เท่าที่เห็นเนี่ยพูดตามตรงเลยนะคะตามหลักฐานที่เห็นมีเพียงการชูสามนิ้วแล้วก็ตะโกนว่าภาษีตืด
ซึ่งตรงนั้นนะคะมีหลักฐานชัดเจนมากค่ะว่าภาษีของประชาชนเนี่ยถูกนำไปให้กับสถาบันกษัตริย์ ได้เท่านี้ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะหลักฐานเนี่ยดิฉันว่ามีทั้ง ผู้สื่อข่าวเนี่ยเก็บภาพไว้ค่อนข้างจะเยอะ ขออนุญาต
ขออนุญาตเสียมารยาทเอาอย่างนี้นะคะเรียนถามลักษณะแบบนี้โดยเปิดที่ทางจุฑาทิพย์ก่อนคือเอาอย่างนี้นะคะ
หรือแม้กระทั่งกรรมธิการวิสามันในสภา
แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ปิดกั้นแม้กระทั่งข้อสามที่จะพูดคุยร่วมกัน
คุณโอเคกับกลไกสองสามอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นไหม

คือเขาต้องตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชน
เรียกร้องไปทั้งสามข้อค่ะ เอ่อไม่เข้าร่วมค่ะ เพราะว่าเรามองว่า แปลว่าเข้าร่วมไหม แต่ว่ามันไปเป็นการไปคุยด้วยกันนะนี่นี่คือคือปิดประตูเขาเลยเหรอ อ๋อเราคุยมาตลอดค่ะเราส่งสัญญาณตลอดเราพูดตลอด
สิ่งที่เราเรียกร้องไปไม่ว่าจะเป็นในการชุมนุม
หรือว่าในการแสดงความคิดเห็นตามเวทีต่างก็ดีเนี่ย
เรามองว่าขนาดนั้นเนี่ยมันยังไม่เพียงพออีกเหรอ
มันยังไม่ถึงขั้นที่จะไม่ได้ยินเสียงของประชาชนอีกเหรอ

พูดแทรก นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าต้องสั้นอะเดี๋ยวเหลือเวลาไม่น้อยไม่ไม่ไม่เยอะละอะ

ข้อเรียกร้องของเราชัดเจนและมีความชอบธรรม
งั้นพี่ถามน้องกลับไปนิดนึงนะคะว่า รูปแบบประชาธิปไตยที่น้องต้องการเนี่ยเป็นรูปแบบไหน ในเมื่อความต้องการคือเราต้องการ
ที่จะให้มีเกิด กลุ่มในส่วนของกรรมการในสร้างความปองดองสมานฉันท์แล้วนำข้อเรียกร้องของน้องทั้งสามข้อเข้ามา
น้องก็บอกว่าจะไม่เข้าร่วมแล้วมันจะหาทางออกให้กับประเทศได้อย่างไรคะ
ถูกไหมคะ คุณแล้วแหละ ค่ะคือถ้าจะทำตามข้อเรียกร้องของเราค่ะ
ทำไมไม่ทำตั้งแต่ที่แรกทำไมต้องถ่วงเวลาคะ
เพราะว่าไล่แต่ละข้อเลยตั้งแต่ประยุทธ์ลาออกหรือร่างรัฐมนูลใหม่

คือตรงนี้เองเนี่ยเท่าที่ฟังมาคือ
ฝั่งรัฐบาลพยายามจะโยงว่าเราจาบจ้วงเราทำนั่นทำนี่ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราเพียงแค่อยากปฏิรูปให้สถาบันนะคะ
ดีขึ้นอยู่ในคันลองของระบอบประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็อยู่ภายใต้รัฐมนูลเดียวกันกับประชาชนไทยทุกคน
เราไม่ได้ทำลายเราไม่ได้ล้มล้างค่ะเราอยากทำให้ดีขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ให้โปรดิวเซอร์นับนับเวลามานะคะคุณกรณีค่ะ
เอาอย่างนี้สิ่งที่คิดว่าอยากจะพูดอย่างน้อยคือ
ส่งผ่านหนึ่งในคนที่เป็นสมาชิกไปคือเรื่องอะไรคะ

จริงแล้วดิฉันขอฝากน้องผู้ชุมนุมนะคะ
ดิฉันเองก็มีลูกที่อายุใกล้เคียงกับน้องที่ชุมนุมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกของเด็กรุ่นใหม่ที่เขาคิดยังไงนะคะ
แต่ว่าหนึ่งคือเราต้องเปิดเปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ด้วยที่เขามีประสบการณ์
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การชุมนุมเนี่ยมันลุกลามจนถึงสถาบันครอบครัว
ที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยเกิดความแตกแยกในครอบครัวแล้ว

น้องบอกว่าน้องไม่ได้พูดจะคือน้องบอกว่าเนี่ยประชุมโดย สงบโดยที่ปราศจากอาวุธ
แต่คำพูดที่ หยาบคายนะคะจาบจ้วงทุกอย่างที่ทำเนี่ยนะคะ
มันคืออาวุธที่ร้ายแรงกว่าที่เป็นอาวุธจริงที่มาเข็นฆ่ากันอีก
ณวันนี้ ครอบครัวของแต่ละท่านเนี่ยในครอบครัวเนี่ย
ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียใจไหมกับการที่น้องเดินออกมาแล้วไปร่วมชุมนุม
ถามว่าณวันนี้เนี่ยคืออย่างนี้สิ่งที่จะขอเนี่ยฝากสองประเด็นด้วยกัน

หนึ่งคืออย่าจาบจ้วงสถาบันนะคะเหยียบย่ำหัวใจคนไทย
เพราะว่าด้วยการที่มา ด้วยการที่คนที่เขาเคารพรักและก็ศรัทธาสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอดระยะเวลาหลายชั่วอายุคนเนี่ยรับไม่ได้หรอกค่ะ
ข้อที่สอง อย่าชักน้ำเข้าศึก อย่าอย่าชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ไม่เหลือเวลา
เพราะว่าคนไทยเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นเอกราชเพราะอะไรเพราะความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ
ถ้าวันนี้น้องมายกยกตัวอย่างนะคะ เรียกร้องเอกราชให้กับฮ่องกง มาถือธงในส่วนของธงสัญลักษณ์ฮ่องกงไต้หวันฮุยกูเนี่ย
ถามว่ามันจะทำให้เกิดอะไรมันจะทำร้ายประเทศไทยของเรานะคะ
ได้เท่านี้ค่ะสุดท้ายปิด ที่จุฑาทิพย์ค่ะ ฝาก ด้วยค่ะ
ค่ะสิ่งที่เราจะฝากนะคะคือข้อเรียกร้องของเราเป็นประชาธิปไตยแน่นอนค่ะและการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่ใช่การจาบจ้วงค่ะ
และเราอยากฝากนะคะว่าคำพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครตายค่ะแต่อาวุธทำให้คนตายได้ค่ะ
และที่สำคัญนะคะพ่อแม่หนูภูมิใจในตัวหนูมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ข้อจำกัดที่เราได้รับมาขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ